สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเที่ยงกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยค่ะก็ประเดิมสนามในศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ด้วยการชนะไต้หวันไปสามต่อหนึ่งเซตนะคะแต่ว่านุสราต้อมคำก็ออกมาบอกค่ะว่า
เสียดายที่เสียเซตให้กับไต้หวันเพราะว่าอาจจะส่งผลกับทีมในรอบลึกๆได้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะในการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชียค่ะ
ลงสนามเกมแรกนะคะก็ชนะไต้หวันไปสามต่อหนึ่งเซตและแพ้ไปก่อนในเซตแรกด้วยนะคะ
และในวันนี้ค่ะสาวไทยก็มีโปรแกรมที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะคะ
ก็จะเดินทางไปฝึกซ้อมสองครั้งด้วยกันโดยช่วงเช้าจะฝึกซ้อมตามโปรแกรม
ส่วนตอนเย็นจะเล่นเวทเทรนนิ่งค่ะ
ซึ่งนุษราต้อมคำกัปตันทีมก็พูดถึงไต้หวันนะคะ
ว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นมากจนได้เซตจากไทยไปค่ะ
ซึ่งส่วนตัวไม่อยากจะเสียเซตนะคะ
เพราะว่ารอบต่อไปทุกเซตทุกคะแนนจะมีผลถึงการเข้ารอบน็อกเอาท
เพราะว่าอย่างเซตแรกเราต้องบอกว่าเราก็
เราปล่อยให้เขามาแต้มสูสีด้วยแหละค่ะ
แล้วประจวบมาวันนี้เขาค่อนข้างที่จะเหนียวด้วย
แล้วก็ทำให้เราวันนี้แบบเล่นกับเขาเหนื่อยในช่วงเซตแรก
แต่ว่าพอเซตสองเซตสามเซตสี่เราก็สามารถกลับมาชนะเขาได้

จริงเราก็ไม่อยากเสียเซตให้ให้ให้ใคร
เพราะว่าทุกเซตทุกคะแนนมันมีผลต่อในรอบต่อไปด้วย
ส่วนปลื้มจิตถิ่นขาวก็มองนะคะว่าเซตแรกไต้หวันเล่นแบบมั่นใจและก็เหนียวแน่นตามที่คาดเอาไว้ค่ะ
แต่หลังจากนั้นทีมไทยเองค่ะเริ่มปรับจังหวะได้
ก็เลยใช้บอลสูตรทำให้สุดท้ายเก็บชัยชนะได้ค่ะ
ต้องปรับก็มองในเรื่องของความแน่นอนของทีมเราคือบางจังหวะ
ลูกบอลแรกเข้าอย่างนี้บอลมันสวยแล้ว
แต่ว่าตัวเซตกับตัวตีมันจังหวะมันตีไม่ได้

แล้วก็บอลบล็อกโค้ง
อย่างที่บอกตอนแรกว่าเขาบอลเหนียวบอล

ทำให้แบบเกมเซตแรกเราเราเราตีไปเขารับได้หมดเลย เราก็ต้องมาปรับรูปเกมของเราเซตสองเซตสามแล้วก็ทำได้ดีขึ้นค่ะ โดยเกมนัดที่สองนะคะทีมชาติไทยจะเจอกับนิวซีแลนด์ค่ะวัน
พรุ่งนี้นะคะเวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีส่วนวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเกมรอบแรกนัดที่สองในกลุ่ม ดี ค่ะเป็นการเจอกันของจีนนะคะแชมป์สูงสุด สิบสาม สมัยจะเจอกับอินโดนีเซียค่ะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่
ลาบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะแล้วก็สามารถชมสดผ่านทางออนไลน์ได้ฟรีทุกเครือข่ายค่ะ